อีกหนึ่งความคลุ้มคลั่งค่ะสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมานะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคลุ้มคลั่งถึงในโรงพยาบาลเลยนะคะ
ที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ทีมข่าวได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบ นี่ค่ะครับ
คลุ้มคลั่งคนนี้เนี่ยยังใส่ชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ
ออกมาจากโรงพยาบาลนี่หยิบมือถือมา
ถ่ายคลิปคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ครับ
และตะโกนด่าหมอ ตะโกนด่าพยาบาลอ่า
ด่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรอปภนักข่าว
คือด่าทุกคนที่อยู่รอบรอบตัวเขาอะค่ะ ครับ
ทีมข่าวก็เลยเข้าไปถามเข้าไปคุยอืม
ผู้ชายคนนี้บอกว่าชื่อตี อ่า
แล้วถามทีมข่าวกลับด้วยนะว่าชื่อเพราะไหม

ถ้าอยากรู้นามสกุลให้ไปถามที่สอนอประชาชื่น
ไปไหมล่ะ ลองดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ
ให้พี่ถ่ายวีดีโอด้วยเออ
ชื่อว่า ชื่อพอไหม
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ นามสกุลอะไรอะ ฮะ ฮะ
นามกุลอะไร แม่นามสกุลไปถามสอนอประชาชื่นเอา
นี่ค่ะ แต่พี่ตีก็อยู่เชียงรายใช่ไหม

แต่ถ้าอยากรู้นามสกุลพี่ตีให้ไปสอนอประชาชื่นค่ะ

ให้ไปไกลเหลือเกิน ตีประชาชื่น
ภรรยาของในตีค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
ฝั่งตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลนี่นะคะ
ถือเสื้อผ้ามาค่ะถือเสื้อผ้ามาให้ในตีเปลี่ยน
แล้วก็เอาชุดของโรงพยาบาลไปคืน

ว่าพี่ใครทำอะไรให้พี่ไม่พอใจป่ะเนี่ยเออ
พี่ตีเขาก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่เวรเปรย์พูดจาไม่เพราะ

ว่าอะไรคุณไหม ไม่แล้วคุณมาโวยวายในโรงพยาบาลเนี่ยคุณใครทำอะไรให้คุณ หรือเปล่าครับ ใคร มีเลยครับ

เขาพูดว่าไงบ้างครับ เขาพูดว่าไงบ้าง ฮะ ฮะ เขาพูดว่าอะไร เดี๋ยวให้มันพูดผมดีกว่าไอ้คนเข็นผมออกมามันรู้ตัวมันดีเองเลย ใช่ป่ะ
โอ้โหแต่หลังจากนั้นนะคะในตีคนนี้ก็โวยวายอีกนี่นะคะ
โวยวายต่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล

เพราะว่าโรงพยาบาลจะมาคลุ้มคลั่งอลวาดโวย
แบบนี้มันไม่ได้อยู่แล้วอะนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเป็นแบบนี้ ใช่ครับ

ตำรวจมายี่สิบกว่าคนนะคุณภาคภูมิ
สภ.เมืองเชียงรายมาเกลี้ยกล่อมในตีคนนี้
ก็ต้องเอาให้ปลอดภัยไว้ก่อน โรงพยาบาล ใช่ค่ะ

เพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเสียหายที่โรงพยาบาลนะ
ก็แค่พี่โวยวายอะนะพี่ก็ไปนี่ไงคะ

เพราะตอนที่ขึ้นรถนะคะพี่ตินั่งตรงกลางเนาะ

ติยังหันมาตะโกนด่าท้าทายเจ้าหน้าที่อยู่เลย

บอกว่าอยากเจอนะถ้าอยากเจอเนี่ยไปวัดร่องขุน

วัด เกี่ยวกับอาจารย์เฉลิมชัยอีก
ทีมข่าวก็เลยต้องถามที่โรงพยาบาลนะคะ

รปภโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์บอกว่า
ก่อนที่ในตีจะคลุ้มคลั่งเนี่ยค่ะ

โทรประสานเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปช่วยเหลือ

แต่พอมาถึงในตีก็โวยวายอย่างที่เห็นนะคะ

ไม่มีอะไรเสียหายจากความคลุ้มคลั่งโวยวาย

อันนี้พี่ตีเขาบอกนะ

พี่แกบอกไปเองว่ามีคนไปว่งไปว่า